งานนี้ตกอกตกใจกันหมกตายายบอกหลานหาย
เอาเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นหันกลับมาอีกทีไปไหนแล้วล่ะ

เหรอ
หอม
โอ้โหหลานตัวน้อยมุดเข้าไปได้ขนาดนั้นเลย
นี่ตอนนี้คุณตาคุณยายยังไม่ทันเห็นนะ
มีใครเห็นนะแต่หลานเนี่ยคลานอยู่ที่พื้น

ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเอาไปแล้วเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหน

เออเนี่ยนะคะพอตอนที่หลานออกมาถึงกับขั้นหัวเราะกันเลยทีเดียว
แม่ของหนูน้อยคนนี้แหละเอาคลิปไปโพสต์ไว้แล้วมีข้อความระบุบอกหัวจะปวด
นะหลานหายไม่รู้เรื่องอ่าเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกวัยรุ่นนมแม่เด็กสนนะคะ
คนดูเป็นล้านแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณตาเนี่ยนะแหมมองหาหลานไม่เจอ
แต่เอาจริงเธอบอกว่าเธอดูผ่านกล้องวงจรปิดอยู่
แล้วกล้องเดี๋ยวนี้มันพูดออกเสียงผ่านกล้องได้ไง
เธอก็เลยเห็นแล้วแหละว่าท่าทางตาตกใจตายายตกใจหาหลานไม่
เธอก็เลยบอกว่าอยู่ใต้เตียงแล้วนั่นแหละก็เลยยกกันขึ้นมาแล้วหลานก็คลานออกมานะคะ
แหมแป๊บเดียวจริงถึงบอกไงเด็กเนี่ยช่วงเสี้ยววินาทีว่าเกิดอะไรก็ได้นะคะ ครับ